แล้วก็เหมือนที่ต้องรอกันด้วยนะคะสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า.
บ้านเราเนี่ยยังไม่มีแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มมีการเปิดให้ฉีดกันแล้วด้วยนะคะ

โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าใครที่ต้องมีส่วนใกล้ชิดกับผู้ป่วยนั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะอดีตพระเอกชื่อดังคุณดอนธีรธาดาค่ะ
ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกามาเป็นเวลาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ
คุณดอนเนี่ยได้โพสต์ภาพตัวเองลงในไอจีส่วนตัวแล้วก็โชว์เอกสารระบุด้วยนะคะ
บอกว่าเขาได้รับการฉีดวัคซีนโควิด๑๙ครั้งแรกมาแล้วค่ะ
เมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยแล้วก็ถามถึงการฉีดวัคซีนครั้งต่อไปด้วยค่ะ
คุณดอนก็ตอบมานะคะบอกว่าน่าจะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองหลังจากนี้อีกประมาณ ยี่สิบแปด วันค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐติดต่อไปเพื่อสอบถามคุณดอนธีรธาดานะฮะ
ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าพักอาศัยอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาค่ะ
เป็นแบบละครบู๊อะไรอย่างนี้นะฮะ
ดอนก็บอกความรู้สึกว่าก็ดีใจมากนะที่ได้รับวัคซีนตัวนี้แล้วก็
ฝากกำลังใจกับคนไทยได้สู้กับเจ้าโควิด สิบเก้า กันด้วยค่ะ
เมื่อวาน ผมโชคดีเราได้ไปรับ วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ
วันที่ไปฉีดก็ก็ไม่รู้สึกอะไร
มันก็เหมือนฉีกแขนธรรมดา
แต่ว่า พอตกกลางคืนก็แขน เมื่อยนิดนึง
แต่พอตบตอนคืน ก็รู้สึกโอเคครับ
ยังไงก็ คิดว่าดีกว่ารับโควิด
ก็หวังว่าทุกคนยังสู้ๆ
แล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยที่เมืองไทยนะครับ
ยังไงผมก็คิดถึงก็เชียร์อยู่

เพราะว่าภรรยาของคุณดอนเนี่ยเขาเป็นทันตแพทย์

เพราะว่ากองถ่ายของเขามีคนติดโควิดสิบเก้า
ใช่ค่ะก็ตามนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ